แม่บ้านประจันบาน
แม่บ้านพารวย
คุณปูทันทิชาธนัทพัฒเวคิน
เจ้าของธุรกิจอาหาร ผักและผลไม้แปรรูป
ไอสแน็คบ็อกที่กำลังโด่งดังในโลกออนไลน์
สร้างรายได้หลักล้านภายในระยะเวลาไม่กี่เดือน
มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชมในแม่บ้านพารวยนั่นเองค่ะ
ธุรกิจในวันนี้เป็นธุรกิจเกี่ยวกับการแปรรูปทั้งผักผลไม้หลากหลาย
มาให้กลายเป็นขนมสแนคกับไอสแนคบอกนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะเมื่อช่วงที่แล้วนะคะคุณปูได้สาธิตวิธีการถนอมอาหารคาวไปแล้ว
อย่างเมนูปลาอบซอสญี่ปุ่นคราวนี้ค่ะถึงเวลาที่พวกเรานะคะจะต้องลงมือเอาผลิตภัณฑ์แปรรูปทั้งผักแล้วก็ผลไม้ของแบรนด์ iSnack Box นะคะมาแปรรูปอีกครั้งหนึ่
ก็เตรียมนะคะก็จะมีแค่ขนมปังโฮลวีตผักกรอบนะคะแล้วก็น้ำซีซ่าสลัด
อุปกรณ์พร้อม พิธีกรของเราก็พร้อมแล้วค่ะ
งั้นเรามาเริ่มต้นทำเมนูนี้กันเลยค่ะ ขั้นตอนก็ง่ายแสนง่าย แค่ใช้ไม้บดมากดกดบีบี้ให้ขนมปังนั้นแบนๆแบบนี้

อุ้ยดีเนาะผมว่าเป็นเป็นเมนูอาหารที่แบบทานง่ายด้วยอะ ใช่

จากนั้นก็นำผักจากไอสแน็คบ็อกมาใส่แล้วก็ม้วนๆเป็นโร
สุดท้ายก็วางลงไปในจาน แค่เนี้ยก็ได้อาหารเช้าแสนอร่อยและ low calorie แล้วล่ะค่ะ นี่ไง
อย่างที่บอกไงคะผักผลไม้นะแปรรูปก็ดีกินสดก็ได้
ที่สำคัญทำเมนูได้หลากหลายทำให้เราไม่เบื่อในการรับประทานอาหารด้วย

กินกันไปเรื่อยค่ะคุณขา เอางี้
อร่อยกับเมนูเพื่อสุขภาพไปแล้วคุณแม่
ให้คุณปูเนี่ยฝากข้อคิดไหมในการทำธุรกิจนี้กันหน่อยค่ะคุณปูค่ะ
อ่าธุรกิจนี้นะคะปูอยากฝากข้อคิดคือสำหรับคุณแม่บ้านหรือใครที่อยู่ทางบ้านที่อยากมีอาชีพนะคะ
บางครั้งเราอาจจะมีสูตรเด็ดในครัวในการที่เราทำอาหารให้ลูกทานหรือสามีทานอย่างนี้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นให้คุณปูนะคะสุดท้ายแล้ว

ในออนไลน์ค่ะประมาณสี่สิบสามเมนูในตอนนี้นะคะ
ซึ่งมีทั้งข้าวนะคะมีทั้งผักผลไม้ปลานะคะไป

ค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะต้องบอกว่า
สำหรับใครนะคะที่วันนี้มีไอเดียดีหรือธุรกิจที่น่าสนใจ

ขอบคุณค่ะ

เข้าไปชมย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ไทยรัฐทีวีค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าเวลาเดิมแบบนี้นะคะ
วันนี้เราทั้งสี่คนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป